เมาเหล้า พี่เมาเหล้าแล้วคิดถึงเมียขึ้นมา อืม ค่ะ
แต่เป็นเมียเก่าที่เลิกรากันไปแล้วนะ
เขาบอกยิ่งรักยิ่งแค้นไปเอาข้าวของเมียเก่ามาเผาทำลายเลย
แต่คนในบ้านน่าจะดูข่าวไทยรัฐทีวีบ่อยคุณผู้ชมฮะ
กลัวกลัวเดี๋ยวไอ้คนเมาเนี่ยลูกคนกลางของบ้านเนี่ยนะ
จะมาทำร้ายคนในบ้านก็เลยแจ้งตำรวจตำรวจมาเลยถาม
ไหนไหนดูดิตามตัวมีแล้วป่ะระบงระเบิดมีป่ะเนี่ย
นี่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้เองคุณผู้ชมตำรวจสพน้ำพองรับแจ้ง
ปุ๊บเนี่ยรีบมาเลยมาที่บ้านห้วยหินลาดอำเภอน้ำพองที่ขอนแก่น
ผู้ชายคนนี้ที่โดนค้นตัวอยู่ชื่อสมภารนะอายุสามสิบหกปีเป็นลูกชายคนกลางของบ้าน
ก็เมาแหละคุณผู้ชมสภาพก็แอดหน่อย
ตำรวจขอค้นตัวครับแต่ก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอะไร
เมื่อกี้ที่ถามว่ามีระเบิดหรือเปล่าไม่รู้ ตั้งใจถามจริงๆหรือเอาฮานะตำรวจ นะ อ่า ค่ะ
เจ้าตัวก็คือสมภารบอกผมไม่ได้ทำอะไร
แต่แม่กับพี่น้องของสมภารยืนยันกับตำรวจว่า
สมภารมันเมาเมาอารวาสทำลายข้าวของในบ้านจนพังเสียหายหมดเลยพี่ตำรวจ
แล้วเอาข้าวของนะไปเผาอยู่ริมรั้วข้างบ้าน
อยากให้ตำรวจจับตัวไปโรงพักเถอะ
ไม่อย่างนั้นกลัวเดี๋ยวจะคลั่งขึ้นมาเดี๋ยวสมภารคลั่งหนักขึ้นมา
สุดท้ายสมภารก็สารภาพว่าเออผมทำจริงครับ
แล้วก็เดินไปชี้จุดที่เขาก่อเหตุที่เผาของเนี่ยนะ
ของใครล่ะ ของเมียเก่าสมภารครับ

สมภารยอมรับว่าก่อนเกิดเหตุเขาไปตัดอ้อยมาก่อนนะ
แล้วก็กินเหล้าจนเมาพอกลับถึงบ้าน
เมาแล้วก็คิดถึงเมียเก่าที่เลิกรากันไปเป็นปีแล้วนะ
ทั้งรักทั้งแค้นไอ้เมียคนนี้
รักมากก็แค้นมากเอาข้าวของของเมียเก่ามาเผาทิ้งซะเลย
ตำรวจคุมตัวสมภารไปสงบสติอารมณ์ที่ห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาสพน้ำพองครับ
แล้วก็ต้องแจ้งข้อหาเมาสุราประพฤติตนวุ่นวาย
ก่อนจะนำตัวไปตรวจหาสารเสพติด

ถ้าพบสารเสพติดเดี๋ยวจะดำเนินคดีเพิ่ม

คุณแม่ก็ไม่ประสงค์แจ้งความดำเนินคดีกับลูกชายนะกรณีที่สมภารไปทำลายข้าวของ
แต่อยากให้สมภารเอาอย่างนี้นอนให้ส่างก่อนแล้วกัน
อยู่โรงพักให้สั่งก่อนแล้วกันแล้วค่อยกลับบ้านดีกว่าครับ
เลิกกันไม่ว่าเป็นแฟนหรือเป็นสามีภรรยามันมีอยู่สี่อย่างนะ ครับ

ก็คือฉันเลิกกับเธอฉันทิ้งของเธอ
คืนก็นะเอาของไปคืนด้วยหน้าตาเศร้า

เออเนี่ยฮะเผาทิ้งคืนทวงเวลาเลิกกันนะครับ